ทีนี้หลังจากนี้ค่ะต้องไปดูต่อคุณผู้ชม
ว่าทางกรกตเองจะรับมือจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรต่อไป
เพราะฉะนั้นปมปัญหาจัดเลือกตั้งหกสอง
เดี๋ยวเราต้องไปขีดเส้นใต้ไปคุยพร้อมกันนะคะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

การเลือกตั้งผ่านไปแล้วเจ็ดวัน
แต่ว่าปัญหาความชัดเจน
เรื่องการจับคั่วตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องใจเย็นครับ
โน่นต้องรอให้กกต.ประกาศผลอย่างเป็นทางการ

อันนี้เป็นกฎเกณฑ์กติกาเป็นเงื่อนไขที่ไม่เคยมีมาก่อน
แต่ก่อนเนี่ยพอเลือกตั้งเสร็จวันสองวันพอรู้แล้ว
แต่คราวนี้เมื่อยังไม่ประกาศผลอย่างเป็นทางการ
คะแนนก็ยังไม่นิ่งโดยเฉพาะ คะแนนบัญชีรายชื่อ
จำนวนของสอสอบัญชีรายชื่อแต่ละพัก
ใครได้มากเท่าไหร่ได้มากได้น้อย
วิธีการคำนวณก็ดูเหมือนว่าจะลึกลับซับซ้อนไม่ตรงกัน
ฉะนั้นตัวเลขของสสบัญชีรายชื่อปรับเปลี่ยนได้
พอปรับเปลี่ยนได้ไอ้ที่บอกว่ามีมากอาจจะเหลือน้อย
ที่มีน้อยอยู่อาจจะมีมาก อันนี้ก็ต้องรอประกาศผลอย่างทางการ
อันนี้เป็นเรื่องใหม่กติกาใหม่อย่างที่ว่า
แต่ว่าในช่วงของการรอ การประกาศผลอย่างเป็นทางการ
โอ้โหเดือนกว่า ช่วงนี้ครับ กกตก็กลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตก
เป็นข่าวมาต่อเนื่องแล้วเมื่อวานนี้เขาก็ไปชุมนุมกันใหญ่
เขาก็มีความตั้งข้อสังเกตกันเยอะเรื่องนั้นเรื่องนี้
จริงแล้วเรื่องนี้พูดได้เลยครับว่าเป็นจิตวิทยาหมู่
จิตวิทยาหมู่ก็คือว่า คนพร้อมจะเชื่ออยู่แล้ว
ว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งกัน คนพร้อมจะเชื่ออยู่แล้วว่ามีการโกงกัน
เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบ
แล้วคนก็พร้อมจะเชื่ออยู่แล้วว่าในกระบวนการนี้มีความไม่สุจริต
ฉะนั้นเสียงที่พูดถึงว่าโกงโกงโกง ก็มีมาเป็นระยะระยะ
โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ ส่งมาก็ส่งไปโกงตรงนั้นโกงตรงนี้
แต่ว่าพอไปดูรายละเอียดว่าเขาโกงตรงไหน ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้
ที่ตั้งข้อสังเกตขึ้นมาก็มันไม่ใช่เรื่องที่จะให้คุณให้โทษกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เช่นบัตรเขย่ง บัตรเขย่งที่บอกว่าคนที่ไปเซ็นชื่อ จะกาบัตรแล้วเนี่ย
กับจำนวนบัตรไม่ตรงกัน ถามว่ามันต่างกันเท่าไหร่ เก้าใบ เก้าใบเท่านั้น
ใบแล้วมันจะมีผลอะไรกับใครได้ล่ะครับ เรื่องบัตรเก้าใบ อันที่สอง
เรื่อง บัตรที่งอกขึ้นมา สี่ล้านกว่าใบ ก็มีคำอธิบาย กกตก็พยายามอธิบาย
แต่ที่สำคัญคือที่งอกออกมานั้นเมื่อมาคิดเป็นสัด
ส่วนบัญชีรายชื่อแล้ว ฝ่ายที่อยู่ตรงกันข้าม กับฐานอำนาจปัจจุบันเนี่ย
กลับมีสัดส่วนตัวเลขเพิ่มขึ้นมากว่า ฝ่ายของพรรคพลังประชารัฐด้วยซ้ำไป
เพิ่มมากกว่านะ ไม่ได้ลดลงนะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ ก็เป็นความแคลงใจ ก็เรื่องนี้ก็เป็นความแคลงใจ
แต่ถ้าไปดูให้ดีอย่างที่บอกครับ สัดส่วนที่เพิ่มเนี่ย ในฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทย
และพรรคพันธมิตรกลับเพิ่มเพิ่มมากกว่าด้วยซ้ำไป
แล้วทีนี้ ถ้ามีบัตรงอกขึ้นมา เพื่อจะ สนับสนุน หรือโกงให้กับพรรคที่หนุนพลเอก ประยุทธ์เนี่ย
มันก็ ก็ต้องมีสัดส่วนคะแนนเพิ่มขึ้นดิฉะนั้นคำอธิบายตรงนี้ ก็คือว่า
เอาละความผิดพลาดอาจจะมีแต่กกตต้องอธิบายให้ได้ว่าไม่ใช่เป็นการตั้งใจโกง
การเลือกตั้งแบบนี้ระบบใหม่แบบนี้บัตรคนละแต่ละเขตบัตรเปลี่ยนใหม่แบบนี้
ความผิดพลาดมีแต่ต้องอธิบายให้ได้ว่า
ไม่ตั้งใจจะโกงให้พักหนึ่งพักใดคั่วหนึ่งคั่วใด
ตรงนี้สำคัญฉะนั้นถ้ามองในแง่ของความพยายาม
ที่จะแก้ไขปัญหา พูดกันตรงๆกกตสอบตกครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างของกรกต.
แบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายคณะกรรมการกกตเขามอบหมายให้ประธานเป็นคนชี้แจงคน
ฝ่ายสำนักงานฝ่ายสำนักงานเนี่ย
มอบหมายให้เลขาธิการกรกตชี้แจงคนเดียว
ฉะนั้นในกระบวนการชี้แจงเนี่ย
กว่าจะถึงประธานกรกตกว่าจะถึงเลขากรกต.
เรื่องมันไปถึงไหนถึงไหนเป็นไฟลามทุ่งไปแล้ว
กว่าจะได้ชี้แจงเนี่ยการชี้แจงแบบนี้ต้องเร็วครับ
ต้องทันทีต้องทันควันต้องตั้งเขาเรียกอะไรเป็นวอรูม
มีความสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนมี อะไรแคลงใจมาตรงไหน
หาข้อมูลแล้วชี้แจงตรงนั้น
วอรูมที่ว่านี้ภาวะอย่างนี้ต้องไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์
เพราะวันเสาร์อาทิตย์ข่าวมันก็เคลื่อนไหวต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
สงสัยมาหาข้อมูลแล้วต่อไปสงสัยมาหาข้อมูลและต่อไป
แต่ว่านี่โอ้โหถ้ารอให้ประธานกรกต แถลงชี้แจงต้องรอให้เลขากรกตแถลงชี้แจง
กว่าจะรวบรวมข้อมูลกว่าจะส่งผ่านไปเป็นขั้นเป็นตอนตามระบบราชการ
แล้วกว่าจะลงมาเป็นข้อมูลเพื่อไปชี้แจงโอ้โห ไม่ทันการครับ ไม่ทันการกกตตั้งรับไม่ไหวหรอก
อันนี้พูดในฐานะคนที่ว่าพยายามมองด้วยความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉะนั้นกกตต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ แล้วเรื่องแบบนี้โดยจิตวิทยาเนี่ยคนพร้อมจะเชื่ออยู่แล้วนะครับ
ว่ามีการทุจริตกัน คนพร้อมจะเชื่ออยู่แล้วว่ามีการทุจริตกัน ถัดมา มีเสียงเรียกร้องให้กกตลาออก
ถ้าจะเอาความสะใจกันตรงนั้นต้องถามว่า ถ้ากกตลาออกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
หนึ่ง ถ้ากกตลาออก ใครจะอยู่เพื่อจะรับรองผลของการเลือกตั้ง

รับรองผลการเลือกตั้งไม่ได้ภายในวันที่เก้าพฤษภา
ถ้ารับรองผลการเลือกตั้งภายในเก้าพฤษภาไม่ได้การเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะหมด
อ้าว เอาแล้วถ้าเป็นโมฆะแล้วจะจัดการเลือกตั้งใหม่ยังไงครับไม่มีกกตก็ต้องไปสรรหากกตใหม่
สัญหากรกตใหม่ใช้เวลาอีกนานแค่ไหนไม่รู้
จะทิ้งระยะทอดยาวไปอีกความขัดแย้งจะออกมาบนท้องถนนต่อไปอีก
อ้าวถ้าสมมุติว่าเอาละหัวหน้าคอสชยังมีอำนาจที่จะตั้งกกต.
โดยใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่ตั้งเข้าไปเพื่อดำเนินการเลือกตั้ง
ก็ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะหัวหน้าคอสชคือพลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์ก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่ถูกเสนอชื่อได้รับการเสนอชื่อเป็นนายก
ก็กลายเป็นว่ากกตที่พลเอกประยุทธ์ตั้งเข้าไปเขาก็ต้องช่วยพรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์

ฉะนั้นที่พยายามกดดันให้กกตลาออกต้องบอกว่า ตั้งสติกันหน่อยครับ
ฉะนั้นแล้วเลือกตั้งกันมาเนี่ยเป็นโมคะแล้วก็ศูนย์เปล่า
และจะเลือกตั้งขึ้นมาใหม่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้

ว่าตอนนี้สองขั้วของการจัดตั้งรัฐบาลปริ่มน้ำทั้งคู่
พรรคเพื่อไทยถ้ารวมได้ หกเจ็ด พรรคอย่างที่ว่าเสียงก็เกินครึ่งไปนิดเดียว
ฝ่ายพรรคพลังประชารัฐเมื่อทางนี้เสียงเกินครึ่งทางโน้นก็ไม่ถึงครึ่ง
นั่นก็ปริ่มน้ำหนักเข้าไปอีก แล้วสองขั้วปริ่มน้ำอยู่อย่างนี้
แล้วไหนจะเกิด วิกฤตการณ์ ต่อการเลือกตั้งเกิดวิกฤตการณ์ที่ประชาชนมองไปในกกต.
เกิดการเรียกร้องให้กรกตลาออกมันยิ่งยุ่งกันไปใหญ่
แล้วถ้าสถานการณ์ยุ่งยุ่งอยู่อย่างนี้ ให้คำนึงถึงผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจ
ให้คำนึงถึงผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจว่า ตอนนี้มันเป็นยังไง
ร้านอาหารหลายร้านที่เคยไปแล้วต้องจองโต๊ะเดี๋ยวนี้เขาบอกไม่ต้องจองมาเลยครับ
เลือกนั่งเอาได้เลยอย่าว่าแต่เลือกนั่งเลยเลือกนอนเอาได้เลย
ร้านค้าร้านขายตอนนี้ก็เห็นผลชัดโดยเฉพาะในช่วงรอยต่อ
คนเกร็งครับ คนกลัวจะเกิดความวุ่นวายคนไม่อยากใช้เงิน
คนเก็บเงินสดไว้ดีกว่า ทั้งหมดนี้ ต้องมีสติครับ
ไม่งั้นแล้วยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเรื่องการเมืองรวมไปถึงเรื่องเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องด้วยครับ

ขอตั้งสติก่อนแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกมันปริ่มน้ำก็ไม่รู้จะจมหรือจะลอยขึ้นมาได้นะอาจารย์
นั่นแหละต้องมีสติกันหน่อยครับไม่ยิ่งไปกันใหญ่

เดี๋ยวไปรอดูความชัดเจนเดี๋ยวหลังสงกรานน่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะคะ คือไปเที่ยวสงกรานต์แบบไม่มีความสุขเหมือนกัน หลายคนบอกรอไม่ไหว
ใช่นะครับก็ติดตามเรื่องของประเด็นการเมืองกันอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับ